ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าขับรถอยู่บนถนนช่วงกลางดึก
ปรากฏว่าไปเจอสิ่งนี้เข้าให้ว่าแต่มันคืออะไรไปดูพร้อมกันครับ
ดูยังไงก็ผี มาเหมือนในหนังเลยผีน้อยแคทเปอร์

ใช่ผีแน่นอนตามตำราตั้งแต่สมัยเด็ก
อย่างนี้คือผี
ดูเอาละกันดึกดึกค่ำคืนแบบเนี้ยกลางถนนด้วยอะ
นี่ นี่คือ ภาพที่วนกลับมาดูอีกรอบนึงนะ โอ้โ ฮ

ก็สงสัยไงน้องใบตองคุณชิสาต้องหาความจริงให้ได้
นี่คือรอบแรกที่ขับมาแล้วเจอแบบนี้มันยังไม่ชัด อยู่ฝั่งซ้าย
ขอวนกลับมาดูอีกทีมันใช่คนหรือผีกันแน่
ไอ้ตอนวนกลับมาเนี่ยก็ยังมีความกลัวอยู่แต่ดูดีๆ สังเกตดีๆ ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ผี และไม่ใช่คนด้วย แต่ที่เห็นอยู่คือ กระสอบข้าวที่ชาวบ้านเขาเอามาเสียบเอาไว้มันคือ อะไรอะ คืออะไรอะ
ไอ้กระสอบที่เป็นสีขาวถามว่าเสียบเอาไว้ไงหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดทันไหมเบรกไว้นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวดูภาพที่วนกลับมา
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูข้างทางด้วยว่ามันคืออะไรเอาวงกลมก่อนนะเนี่ยกระสอบข้าวแต่เห็นข้างนั้นไหม

เนี่ยฮะคือเข้าใจนะบางทีไม่มีสถานที่ที่จะตากข้าวให้มันแห้งเพราะว่าถ้าข้าวเปียกชื้นเอาไปขายไม่ได้ราคา
แต่เอามาตากไว้ข้างทางข้างถนนมันผิดกฎหมาย แล้วเอาสัญลักษณ์บางอย่างก็คือกระสอบสีขาวมาวางเอาไว้เพื่อไม่ให้รถเหยียบ ค่ะ

แบบนี้ก็ผิดกฎหมายและมันเสี่ยงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้

แล้วยิ่งเป็นช่วงกลางค่ำกลางคืนครับ

มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะรถชนหรอกครับ
มันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าหักพวงมาลัยเข้าข้างทางครับ

หรอมันใกล้กันเกินไป
เพราะฉะนั้นนะครับฝากเตือนไว้เลยนะ
ชาวไร่ชาวนาเป็นไปได้
ยังไงซะผมเชื่อว่ามันลำบาก
แต่ต้องหาจริงกับสถานที่ที่ตากข้าวที่มันเป็นกิจจัดลักษณะ
อย่ามาตากบนทางถนนมันอันตรายครับ
ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนอันตรายพอกันครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เฉลยแล้วนะว่าไม่ใช่ผี